คุณผู้ชมดูอีกหนึ่งเรื่องค่ะช่วงสายที่ผ่านมานะคะ
มีเหตุฆ่าปาดคอหญิงสูงวัยอายุเจ็ดสิบสี่ปีที่พิศนุโลก
ตอนนี้ยังจับต้นชนปลายไม่ถูกเลยนะคะว่าเรื่องราวมันเกิดขึ้นได้ยังไงค่ะ
ตำรวจสพเมืองพิศนุโลกได้รับแจ้งมาว่ามีคนถูกฆ่าตาย
ภายในตึกแถวบนถนนเอกาทศรสกลางเมืองพิศนุโลกก็ลงพื้นที่ไปกับแพทย์เวร
แล้วก็ตำรวจศูนย์พิสูจน์หลักฐานหกและชุดสืบสวนนะคะ
ที่เกิดเหตุเป็นร้านเสริมสวยชื่อร้านช่อทิพย์ค่ะที่ห้องน้ำด้านหลังพบศพนางบัญญัติกันทอง
วัยเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้านด้วยสภาพคือนอนคว่ำหน้าที่ลำคอมีบาดแผลถูกของมีคมบาดนะคะ
เลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้น ตรวจสอบทรัพย์สินผู้ตายปรากฏว่าสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท
สร้อยข้อมือหนักห้าสิบสตางค์และแหวนอีกหนึ่งวงหายไปค่ะ
นางมณัฐกันทองชูโชคลูกสะพ้ายเล่าบอกว่าแม่ยายเนี่ยพักอาศัยอยู่ในบ้านคนเดียว
ประมาณสักสิบเอ็ดโมงสี่สิบนาทีเธอก็มาหาแม่ยายแต่เอะใจว่าทำไมประตูหน้าบ้านเปิดทิ้งเอาไว้
เข้าไปดูก็เห็นแกนอนล้มในห้องน้ำแล้วตอนแรกนึกว่าเป็นลมเลยโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้า
แต่พอเข้าไปตรวจสอบดูถึงรู้ว่าถูกฆาตกรรมค่ะลองฟังเพื่อนบ้านเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยนะคะ
เขาบอกว่าเหมือนได้ยินเสียงคนทะเลาะกันในช่วงเวลาประมาณสักเก้าโมงถึงสิบโมงด้วย

ต้องรอผลการตรวจหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วย
เบื้องต้นให้น้ำหนักไปที่เรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์แล้วก็เรื่องส่วนตัวค่ะ